แล้วดูข่าวนี้หน่อยค่ะแหมแสบจริง
มือไวจริงคิดดูสิเห็นว่านักท่องเที่ยวมาอยู่ริมหาดใช่ไหม
มือเขาไวไปปลดสร้อยเขาอะ ทีนี้ค่ะก็ต้องตำรวจก็ต้องจัดการแหละ โอ้โห
แต่ตำรวจไทยก็เก่งอยู่แล้วค่ะรวบตัวได้แบบทันควันเลยนะ
เอาให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยค่ะภาพเนี่ยที่เห็นว่าใส่กระโปรงสั้น
นี่คือสาวสองนะคะ เขาเหมือนกับแบบไปใกล้ๆกับนักท่องเที่ยวเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนกับแบบจู่โจมเหมือนกันนะ ใช่แล้วนัก ท่องเที่ยวก็แบบพยายามเหมือนกับสะบัดจะเบี่ยงหนีอะคือตัวสาวสองคนนี้ก็เดินจู่โจมเดินไปหาเหมือนกันนะคะอ๋อ เหมือนพยายามจะเรียกลูกค้า อ๋อ
บางทีมายืนเหมือนกับแบบจะเรียกนักท่องเที่ยว แล้วก็จะแฝงตัวในการก่อเหตุกับนักท่องเที่ยวแบบนี้โอ้แต่นี่เจ้าหน้าที่คุมตัวได้ ครับ
แต่หลังจากนี้คงจะต้องไปตรวจสอบไปดูไปกวาดล้างต่อไปด้วยนะคะ